เราพยายามหาช่องทางที่มันถูกต้องที่สุดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่บอกครับวันที่ไปยื่นก็ไปยื่นที่สภา
ล่ารายชื่อกันผ่านไอลอว์หนึ่งแสนกว่ารายชื่อ
หวังว่าสภาจะพิจารณาสักหน่อยหนึ่ง
วันที่ยี่สิบสี่กันยาปรากฏว่าทั้งสสสวฝั่งรัฐบาล
คว่ำร่างชนิดที่ว่าหักกันไม่มีเหลือเยื่อใหญ่กันเลย

เขาถึงต้องออกมาวันที่สิบสี่ตุลา
เพื่อบอกว่าในเมื่อสภาเป็นที่พึ่งให้เขาไม่ได้แล้ว
เขาจะต้องยกระดับขึ้นไปให้ถึงว่า

ในเมื่อเราผ่านสภาแล้วคุณหักหาน้ำใจเรา
คุณไม่มองว่าสภาเป็นทางออกแล้วอย่างนี้
แล้วมันไม่มีทางเลือกเขาจึงต้องใช้อำนาจทางตรง

คือมีเหตุผลแบบถ้าสมมุติแบบพูดแบบเร็วมวลรวมก็คือว่า
คือส่วนหนึ่งที่เกิดม็อบครั้งนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่ามองว่าสภาเองไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองและพึ่งไม่ได้แล้ว

ซึ่งแปลว่าข้อเรียกร้องสองสามข้อนี้คือตอนนี้ผู้ชุมนุมก็ไม่หวังว่าสภาจะทำงานเหรอคะ

ก็คือยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดที่ที่สภาเปิดเนี่ยเราคิดว่าเป็นการแค่ถ่วงเวลาให้มีการดาวม็อบ
หรือว่าให้อารมณ์ของคนมันลงแต่ว่า
ฉะนั้น ตอนนี้เวลานี้เราต้องการคนที่เป็นกลางหรือยอมรับได้สำหรับทุกฝ่าย มานั่ง ก็ณเวลานี้ผมก็ยังนึก ไม่ออก แต่ มีเหรอตอนนี้เราจะนึกเราจะนึกหน้าใครออกได้บ้าง ที่ ที่ทั้ง สองฝั่งรับได้เนี่ยใครจะนึกออกได้บ้าง แต่ที่นี่ต้อง

เองนะครับนำร่างไอรอเข้าไปช่วงนั้นที่ไม่ได้เอาเข้าไปเพราะมันเข้าไม่ทันเพราะไปตรวจสอบตามขั้นตอนกฎหมายก่อนว่ารายชื่อแสนกว่า
รายชื่อเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่คือมันมีขั้นตอนยุบย่อยผมไม่ขอพูดแต่ตอนนี้มันเข้าแล้วและจะเข้าสภาประมาณกลางเดือนพฤศจิกาซึ่งยังทันอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง
แต่ทีนี้ขอแทรกนิดเดียวคือจังหวะนั้นเนี่ยในในกรณีของไอลอที่ว่าตรวจไม่ทันอันนี้อันนี้รับฟังได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณปิยรัตน์กำลังจะบอกกำลังจะบอกดิฉันว่า มันมีการตั้งกรรมาธิการก่อนรับหลักการใช่
อันนี้มันผิดแผกนิดนึงอันนี้คือทำข่าวมาก็ก็งงเหมือนกันนะมีกรรมาธิการก่อนรับหลักการ วันนี้ตั้งใจว่าขอให้ถอนฟืนจากไฟคืองี้
เรื่องประเด็นสภาเนี่ยมันเข้าไปแล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็เปิดแล้ว
วันจันทร์ก็อีกแค่ประมาณสามสิบสี่สิบชั่วโมงก็เปิดแล้ว
ผมว่าเคลียร์กันตรงนั้นได้ชอบไม่ชอบอีกเรื่องรับไม่รับอีกเรื่องนะครับ
แต่ว่ามันก็จะมีตัวแทนของทุกฝ่ายที่ทั้งพักเก้าไกล
ทั้งเพื่อไทยทั้งอะไรก็จะขอให้ฟาดฟันในสบายเต็มที่
แต่เรื่องสถาบันเนี่ยมันจะไม่จบแค่ในสภา
ถ้าสมมุติว่าถ้ายื่นไปเป็นกรรมธิการในสภาสภาก็จะไม่ทำอะไรมากแล้วจะเป็นเงื่อนไขอีกหรือเปล่า
แล้วสิ่งที่ผมห่วงเนี่ยคือฝ่ายที่ทนไม่ไหวจริงมันมีเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอน้องอีกนิดนึงคือดิฉันจะจะถามจะถามงี้คือไม่ไม่เป็นไรค่ะจะถามแค่ว่าคือถ้าถ้าเรามองว่าสภาไม่เอ่อไม่ อ่าใช่ไม่ฟังคือไม่ทำหน้าที่เนี่ย
แล้วข้อเรียกร้องมันจะเกิดขึ้นจริงได้ยังไงเพราะว่าคนในสภาไม่ได้มีแค่สสที่เรารู้สึกหัวฟัดหัวเหวี่ยงนะ
มีสวซึ่งอาจจะมองได้ว่ากึ่งจะไปคู่ขัดแย้งด้วยนะ
ก็นี่แหละเหตุผลทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขามองว่าที่มาของสวนั้นมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แม้จะบอกว่ากลไกที่มาทั้งหมดเนี่ยมีการคัดสรรจากตรงนั้นตรงนี้
ประยุทธ์จันโอชาเป็นผู้ร่างกฎกติกาต่างมา
ฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าแสดงความบริสุทธิ์ใจในการแก้ไขปัญหารอบนี้
ชัดๆเลยคือพลเอกประยุทธ์กล้าลาออกหรือเปล่า
ลาออกเสร็จแล้วปุ๊บกติกาทางสภามีครับ
ในการสัญหานายกรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามา อืม
แล้วนายกรัฐมนตรีชุดใหม่นั้นจะต้องทำสัญญาประชาคมกับผู้ชุมนุมและทั่วประเทศเลยว่า
มาครั้งนี้มาเพื่อกิจกรรมกิจการพิเศษในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ อืม
ให้เป็นฉบับของประชาชนจริง นะฮะ ในในทางรูปธรรมนี่
มันไปลำบากทุกทางเหมือนกันนะ ก็ถ้าถามว่าถ้าถ้าไม่อยากจะมีฝ่ายไหนยอมกันเลย
มันก็ไปลำบากแต่ถ้ายอมยอมว่ายอมรับว่ารัฐมนุนฉบับ
นี้มีปัญหาเนี่ยแล้วต้องการแก้เนี่ย
ถ้ามองตรงกันเนี่ยผมเชื่อว่าเราคุยกันได้
เราเราเอาข้อเรียกร้องหนึ่งออกไปก่อนกรณีพลเอกประยุทธ์นะคะ

ว่าสภาควรจะเป็นแกนหลักนะแต่มันจะไปชะงักตรงที่ว่า
ก็ในส่วนที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องคือถ้าจะแก้ต้องแตะได้ทุกหมวด

ในขณะที่สภาพรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็คือว่าจะแก้โดยเว้นหมวดหนึ่งหมวด
เอาไว้เพื่อความสบายใจมันก็ไปลำบากอะ
คือไม่ลำบากครับจริงแล้วก็ค่อยไปว่ากันว่า

เลือกตั้งเขาอาจจะไม่แตะเลยก็ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราไม่กังวลก่อน
แต่ณวันนี้เราพูดกันวันนี้และสิ่งที่ผมอยากพูดตรงนี้ก็คือ
ขอให้ถอนเรื่องของการไปใช้คำหยาบคาย
หรือการพูดอะไรที่เป็นการให้ร้ายที่ไม่ตรงความจริง
หรือไปพูดในที่สาธารณะให้ไปพูดในที่ที่มันควรจะเป็นสภาก็ยังได้
แต่นะครับผมจะบอกได้เลยจากประสบการณ์ผมเนี่ย
แต่ละคนเขาก็กังวลว่าเขาจะถูกมองยังไงบ้างอะไรบ้าง
แต่วันนี้ผมมาเนี่ยสองประเด็น
หนึ่งผมไม่อยากให้ใช้คำว่าโหนเจ้ากับล้มเจ้า
เพื่อเป็นวาธกรรมในการโจมตีกันและกัน

อยากจะให้ถอนตรงนี้ไปเลยให้จบลงไปเลยว่า

ใดที่จะใช้วาธกรรมนี้มาโจมตีอีกฝ่ายหนึ่ง

เพื่อไม่ให้เกิดความบาดเจ็บล้มตายกัน
แล้วก็ขอร้องว่าถ้าจะชุมนุมก็ชุมนุมไป

หรือช่วยดูแลคนในม็อบ
อย่าให้ใช้คำพูดที่หยาบคายรุนแรง
แล้วก็ทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ

และเทิดทูนสถาบันเท่านั้นเองครับ